คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่อำเภอหมูศรีจังหวัดนครราชศรีมามีเหตุยิงกันตายค่ะ
ประเด็นคือมันมีเรื่องของการแจกของให้กับคนในพื้นที่ในช่วงโควิดสิบเก้า
แล้วก็แจกกันช่วงเที่ยงปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านอ้างว่าคือผู้ตายเนี่ยไปขอแจกก่อน
ไปขอรับของก่อนอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเดี๋ยวรอเวลาสิก็นัดกันไว้เที่ยง
แต่ผู้ตายไม่ยอมประเด็นแค่นี้เลยแล้วเขาก็ทะเลาะกัน
จนสุดท้ายเนี่ยนะคะผู้ใหญ่บ้านยิงลูกบ้านคนนี้เสียชีวิต
แต่ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าแต่ก่อนหน้านี้เขาก็เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาก่อนด้วย
พอวันนี้มาทะเลาะกันอีกรอบนึงโอ้โหโมโหมากยิงเขาเลยนะคะ
ตำรวจภูทรหมูศรีไปตรวจสอบค่ะริมถนนทางหลวงชนบทสามศูนย์ห้าสอง
ปากช่องวังน้ำเขียวช่วงกิโลเมตรที่สามสิบสี่นะคะ
ก็ที่ไหลทางเนี่ยค่ะโอ้โหผู้เสียชีวิตชื่อว่านายบัวพารุ่งเรือง
อายุสี่สิบเอ็ด นอนคว่ำหน้า จมกองเลือดอยู่
ใส่เสื้อกันหนาวแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวสีดำ
แต่ว่าในมือของผู้ตายเขามีอีโต้อยู่ด้วยนะคะมือยังจับอีโต้อยู่เลย
แล้วก็ใส่หมวกไหมพรมเนี่ยค่ะทีนี้ค่ะที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุน
เก้ามอมอตกอยู่ห่างจากศพหนึ่งปลอกตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ผู้ก่อเหตุคือผู้ใหญ่บ้านค่ะนายวินัยจินตบุตรอายุห้าสิบห้า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านตะเคียนงามก็คือที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
เขารอมอบตัวอยู่ที่บ้านพักนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้าสิบเมตร
ผู้กำกับสพหมูศรีก็นำกำลังไปจับ
แล้วก็พอไปจับเนี่ยก็มีปืนเก้ามอมอ

ก็เป็นปืนของกลางด้วยที่ใช้ก่อเหตุ
ก็นำไปสอบสวนนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ใหญ่วินัยที่เป็นผู้ก่อเหตุให้การแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตัวผู้ใหญ่กับนายบัวพาเนี่ยจริง
จริงแล้วเคยมีปัญหาเคยทะเลาะกันมาก่อนเมื่อเดือนก่อน
เคยถูกนายบัวพาชกจนสลบไปแล้วรอบหนึ่งครับวันนี้มันมีประเด็นเพิ่ม
ก็คือมีภาคเอกชนนี่แหละเขาเอาสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งมาแจกชาวบ้าน
ในหมู่บ้านร้อยชุดในช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้านัดแจกกันเที่ยงวันนี้
แต่นายบัวพามาขอรับก่อน ผู้ใหญ่บอกว่าก็บอกเขาไปแล้วว่า
ก็ต้องเป็นไปตามที่ตกลงกันตามที่ลงทะเบียนไว้ตามที่นัดหมายกันไว้
แต่นายบัวพาผู้ตายไม่ยอมทะเลาะกันเรื่องนี้แหละคุณผู้ชม
ทะเลาะเสียงดังโวยวายเลยนะคะผู้ใหญ่วินัยอ้างว่าคือนายบัวพาผู้ตายอะ
ถือมีดปลายแหลมเดินออกไป ตัวผู้ใหญ่ก็ขับรถตามไป
แล้วก็จอดแล้วก็ตะโกนเรียกผู้ตายพอผู้ตายหันมา
มาปุ๊บผู้ใหญ่ยิงใส่ปั๊บเลยนะคะคือเอาปืนที่พกติดตัวมา
ยิงไปนัดหนึ่งแล้วกระสุนเข้าหน้าอกด้านขวา
นายบัวพาล้มลงและเสียชีวิต
ผู้ใหญ่ก็อ้างว่าผู้ตายมีมีดนะก็เป็นข้ออ้างของของผู้ผู้ใหญ่ว่าไม่ตั้งใจยิง
แต่ว่ายิงแค่นัดเดียวก็เห็นว่าผู้ตายมีอาวุธมีด
ก็กลัวว่าตัวเองจะได้รับอันตรายเหมือนกันก็เป็นข้อแก้ตัวของผู้ก่อเหตุ
จากการสอบถามชาวบ้านนะคะชาวบ้านก็บอกว่านายบัวพาผู้ตายอะค่ะ
เป็นคนที่ออกหาของป่ามาขายเวลาไปไหนมาไหนก็จะมีมีดปลายแหลมพกติดตัวอยู่ด้วยตลอดอยู่แล้ว
นิสัยใจคอก็จะเป็นคนล้นหน่อยอันนี้ชาวบ้านบอกนะคะ
คือจะดูเหมือนคนล้นหน่อย
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าน้องชายเคยถูกผู้ใหญ่บ้านทำร้ายร่างกาย
แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ใหญ่บ้านถูกผู้ตายทำร้ายใช่ไหมคะ
แต่พี่สาวของผู้ตายบอกว่าผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละไปทำร้ายเขาก่อนเมื่อช่วงเดือนที่แล้ว
แล้วผู้ใหญ่บ้านนี่แหละชอบพกปืนแล้วก็ชอบยิงปืนเป็นประจำเลย
กระสุนลูกปืนนะคะเพราะความกลัวค่ะบางทีแกอยู่คอกวัวแกก็ยิงโป้งๆอะใช้แต่ปืนตลอดยิงตลอด

ก็แจ้งข้อหาผู้ใหญ่บ้านที่เป็นคนก่อเหตุ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ครับ ทุกผู้ชมครับ